เด็กจะมีวัยที่อยากรู้อยากลองและ อยากล้วง ใช่ใช่
มือนิ้วมีซอกตรงไหนขอล้วงหน่อยขอล้วงหน่อยค่ะอา

ล้วงไปในซอกประตูคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ

ติดโดนหนีบเอาออกไม่ได้ร้องไห้จ้าเลยกู้ภัยช่วยหน่อย
ไม่ออกไม่ออกติดติดติดกดดอกน้องติดกดดอกน้องอย่าดึงครับอย่าดึง ต้องมีก็เลยอีกสักตัว

นี่คือตรงซอกประตูเอ๊ะประตูนี้มันเป็นเลื่อนหรือเปิดปิดนะเนี่ย

นั่นแล้วน้องเห็นมีช่องมีร่องอยู่ไง

ผมเคยเหมือนกันคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะเจ็บจริง

เออแล้วก็ไม่รู้จะดึงออกยังไงอะซอกซอกมันแค่นั้นเลยอะแคบสุดเลย
ก็ต้องช่วยน้องเขาเนี่ยมันเป็นประตูที่
ระหว่างประตูกับกำแพงนะบริเวณชั้นล่างบ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งสง
น้องก็ร้องไห้จ้าเลยคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องมือช่างเนี่ยถอดคลายขอบประตูออก
แล้วก็เอาแขนของน้องออกมาได้ครับ

แขนของน้องเนี่ยมีร่องรอยถูกหนีบอยู่มันบวมด้วยแดงด้วย
ไม่รู้กระดูกหักหรือเปล่านะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ประถมพยาบา
ด้วยการดามแขนน้องไว้ก่อนครับนี่ฮะโอ้ช้ำม่วงตรงนี้เลย
แล้วก็นำตัวน้องเขาส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ช่วยเหลือต่อไป
สาเหตุก็คงไม่พ้นความสนนะคุณผู้ชมฮะ
เด็กเขาอยากรู้อยากล้วงครับเอาแขนล้วงเข้าไปในซอก
ระหว่างที่มีคนเปิดประตูพอดีสุดท้ายโดนหนีบเลย
ก็เลยต้องฝากเป็นอุทาหรณ์คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
ที่มีเด็กเล็กด้วยนะฮะแล้วก็มีประตูแบบนี้ระวังด้วยครับ